เมื่อวานที่ให้แม่ค้าลอตเตอรี่เลือกให้

มันมาจากที่น้ำแข็งอ่านข่าวนกขุนทอง

เราก็ได้ยินกันเป็นตัวเลขนี่คนนี้คนเดียวเลย

ทีนี้พอจบรายการไปด้านหลังออฟฟิศ

เขาไปถามแม่ค้าว่าผมได้ยินว่าโอเคครับ

เกือบไปแล้วแต่ว่าเรื่องของรางวัลที่หนึ่งคุณผู้ชมครับ
ใช้คำว่าแตกยับสำหรับดิจิทัล คน อืม
คนนั้นเป็นใครอยู่ที่ไหนไม่มีใครรู้
แต่เขาเป็นเจ้าของเงินเก้าสิบหกล้านบาทแล้ว
เมื่อวานนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ประกาศผลการออกรางวัลที่หนึ่งในงวดนี้

นี่คือรางวัลที่หนึ่งไป นะครับ ค่ะ
โอ้โหเรื่องถึงคุณลวรนแสงสนิทเลย
ธิบดีกรมสรรพากรเลยในฐานะประธานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ออกมาเปิดเผยเลยบอกว่าสลากดิจิทัล
ที่ขายผ่านแอปเป๋าตังค์นะ
ขายวันที่หนึ่งธันวาคมงวดเนี่ยงวดวันที่หนึ่งธันวาคมเนี่ย
ขายไปทั้งสิ้น สิบห้าล้านหกแสนสองหมื่น ฉบับ
มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งเพียงคนเดียวเท่านั้น
ซื้อไว้สิบหกฉบับน้ำแข็งดอมเฮ้ย โอ้โหพี่

รับเงินรางวัลทั้งสิ้นเก้าสิบหกล้านบาทครับ

อยากรู้ว่าไปมั่นใจมาจากไหนซื้อคนเดียวสิบหกฉบับ
ไม่หรอกผมเขาพี่เดานะเพราะสลากมันเลือกเลขได้ใช่ไหม
เขาคงชอบสองตัวท้ายหรือว่าสามตัวท้าย

แต่ไปเจอปั๊บมันมีทั้งหมดสิบหกใบก็เอาหมดเลยแล้วกัน
คงไม่ได้คิดอะไรว่าแบบฉันจะต้องเอาสามเจ็ดห้าแปดศูนย์ห้าอะไรแบบนี้หรอก

หรือว่าคนนี้เขาฟังนกแก้วนกอะไรนะ

แต่เอาไปตีเป็นเนี่ยสามเจ็ดห้าแปดศูนย์ห้าหรือเปล่า เออเออเออ ไม่แน่

นี่แหละครับเป็นสถิติใหม่
สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลสลากดิจิทัลสูงที่สุดตั้งแต่ออกจำหน่ายมา
วันนี้วันนี้เพราะอะไร
คุณผู้ชมครับเหลือเวลาอีกยี่สิบห้านาที
เขาจะขายกันแล้วก็รีบเข้าไปจับจองกันได้
นะฮะอันนี้ไม่ได้สนับสนุนให้ซื้อนะแต่ถ้าใครอยากเลือกเลขอะก็เข้าไปเร็วหน่อยก็ดี
ครับนะฮะสิบหกธันวาคมนะครับก็ขายไปจนถึงสิบหกธันวาคม
หรือจนกว่าสลากจะหมดนะฮะ มีทั้งหมด สิบ หกล้านสองแสนสี่หมื่น ฉบับค้นหาเลขจากสลากทั้งหมด
แล้วก็เพิ่มจากงวดที่แล้วตั้งแปดแสนฉบับนะ
เห็นก็ว่าหมดทุกงวด ครับ